หนังสือพิมพ์นั้นอยู่ได้ด้วยศรัทธาของประชาชน
ฉะนั้นเมื่อมีโอกาสก็ควรตอบแทนประชาชน
รางวัลกัมพลวัชรพลจัดขึ้นโดยมูลนิธิไทยรัฐ
ที่ส่งเสริมการทำวิทยานิพนธ์ระดับบัณฑิตศึกษา
ที่เป็นประโยชน์ต่อวงการสื่อมวลชน
และเพื่อเป็นอนุสรณ์แก่นายกัมพลวัชรพล
อดีตผู้อำนวยการหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
เชิญร่วมประกวดผลงานวิทยานิพนธ์ด้านสื่อมวลชนยอดเยี่ยมประจำปี สองพัน
ชิงรางวัลเงินสด สองแสนบาทพร้อมโล่และประกาศเกียรติคุณ
ผู้สนใจส่งผลงานเข้าประกวดได้ที่มูลนิธิไทยรัฐ
ตั้งแต่วันนี้ถึง สิบห้า กันยายน สองพัน
สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่มูลนิธิไทยรัฐ โทร ศูนย์ สอ